ทั้งเรื่องของการพัฒนาสินค้าการทำคลังสินค้า

งบลงทุนกว่า แปดสิบ ล้านบาทครับ
คลังสินค้าบนเนื้อที่กว่า แปดพัน ตารางเมตรครับ
ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมทีพาร์คจังหวัดสมุทรประการ
ถูกตั้งขึ้นมาครับเพื่อที่จะรับการบริหารจัดการ
คลังสินค้าแห่งนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาครับ
ใช้เงินลงทุนถึงปัจจุบันกว่า แปดสิบ ล้านบาท
ซึ่งเป็นเว็บไซต์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ในกลุ่มบริษัทเดียวกันครับ
ปัจจุบันสามารถรองรับการบรรจุสินค้าและจัดส่งได้สูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นต่อวัน
โดยจัดส่งทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลหนึ่งวันต่างจังหวัดเนี่ยสองวันนะครับ
ตั้งเป้าว่าปีนี้จะรองรับเพิ่มขึ้น สามจุดห้า หมื่นชิ้นต่อวัน หรือว่า สามหมื่นห้าพัน ชิ้นต่อวัน
แล้วก็จัดส่งได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับในเขตของกรุงเทพมหานคร
ผู้จัดการประจำประเทศไทยของเอเดนฟูนฟินเมนต์ระบุว่าปีนี้
เรื่องของตัวสินค้าคลังสินค้าและก็การขนส่งหรือว่าโลจิสติกครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสองกลุ่มบริษัท ทำกันแล้วก็ผลิตกำลังกัน
แต่ตอนนี้นั่นหมายความว่า ทุกเครือทุกบริษัทเนี่ยจะต้องมารวมกัน
เพื่อผนึกกำลังกันดูว่าใครเสริมใครได้ตรงไหน
เราจะสามารถประสานกันทั้งเครือเนี่ยยังไงได้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด
ที่เราจะเห็นได้ว่าความร่วมมือเนี่ยมันมันไปทุกเครือข่าย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการ ค้าสินค้าออนไลน์
นอกจากนี้ก็ยังวางแผนขยายคลังสินค้าเพิ่มเติม
ทั้งการปรับปรุงครั้งเดิมที่สมุทรปราการ
ต่อเติมเป็นสองชั้นหรือว่าขยายพื้นที่เพิ่มเติม
เพื่อให้เก็บสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น สาม ล้านชิ้น
จากปัจจุบันเก็บได้๑ล้านสองแสนชิ้น
รวมทั้งสร้างคลังสินค้าในหัวเมืองสำคัญนะครับ
ภาคตะวันออกก็จะไปสร้างที่ชนบุรี
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่โคราชและขอนแก่น
รวมทั้งภาคเหนือก็จะไปก่อสร้างที่เชียงใหม่ครับ